ท่านผู้ชมครับไปดูการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนเลววันนี้
ประกาศยุติการชุมนุมแล้วนะครับแถวแถวสยามที่เขาชุมนุมกันนะครับ
ติดตามจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะครับ
ยุติการชุมนุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
โดยกลุ่มนักเรียนเลวนะครับโดยการประกาศยุติการชุมนุมเมื่อสักครู่นี้
ท่ามกลางมวลชนรวมไปถึงแกนนำที่มาร่วมปราศัยในวันนี้
ร่วมกันยืนบนเวทีชูสามนิ้วและร้องเพลงไปพร้อมกัน
แต่บรรยากาศล่าสุดขณะนี้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับที่บริเวณหน้าเวทีของกลุ่มผู้ชุมนุม
ก็จะเห็นว่ายังคงมีมวลชนหลงเหลืออยู่บ้าง
แล้วก็ตอนนี้เริ่มมีการเก็บเวที
ขณะเดียวกันที่คุณผู้ชมเห็นลูกบอลสีเทานั้น
เป็นอุกบาทที่จะพุ่งชนไปยังไดโนเสาร์
เพื่อที่จะ ให้ความคิดล้าหลังของคนรุ่นเก่าเนี่ยนะครับหายไป
โดยใช้อุกาบาตเป็นสัญลักษณ์ในงานวันนี้
ขณะเดียวกันกิจกรรมเริ่มมีการปราศัยกัน
ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
ครับบรรยากาศตอนนี้สื่อมวลชนมวลชนเอง
เริ่มทยอยเดินทางกลับกันแล้วนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าเวทีนั้นค่อนข้างใหญ่ทีเดียว
ขณะเดียวกันหันกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง
ไปทางหน้าแยกประทุมวันคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเวทีตรงนี้เนี่ย
มีเวทีของกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาจัดตั้งอยู่

ขณะเดียวกันก็จะเห็นพ่อค้าแม่ค้าร้านอาหาร
รวมถึงบูธต่างที่แสดงกิจกรรม

แล้วก็โจมตีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วย
โดยวันนี้นะครับการประสัยย้ำสามข้อเรียกร้อง
นะครับได้แก่การยกเลิกกฎระเบียบที่ล้าหลัง
อาทิการแต่งกายทรงผมการเลือกปฏิบัติตามเพศกำเนิด
การปฏิรูประบบการศึกษาโดยกลุ่มนักเรียนเลว
มองว่าการศึกษาไทยใช้ความรุนแรง

บังคับใช้ความรุนแรงให้นักเรียนอยู่ภายใต้กฎระเบียบ
และสามเรียกร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลาออกนะครับ
ส่วนกิจกรรมวันนี้ประกาศยุติการชุมนุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ในช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
สำหรับกิจกรรมของเด็กนักเรียนเลววันนี้นะครับ
และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดตลอดทั้งวันวันนี้ครับ

ก็ถ้าเอาเวลาอันใกล้ก็คือพรุ่งนี้
มีชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมรัศดรที่ถนนอักษะตอนสี่โมงเย็น